คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งของผู้หญิงค่ะ
เธอเพิ่งโพสต์ข้อความช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง

เธอไปลงทะเบียนในเว็บเราไม่ทิ้งกัน

มันมีข้อความบอกเธอว่าเธอไม่ได้รับสิทธิ์
แล้วข้อความที่ต่อจากนั้นเอาจริง
ดิฉันเนี่ยนะจบเอกภาษาไทยมานะคุณ
แต่พออ่านแล้วดิฉันก็ขมวดคิ้วว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไร

ไม่ทางทหารผ่านทางทหารหัวเรื่องการตรวจสอบ
ทั้งนี้หากท่านไม่เห็นด้วยกับผลหัวเรื่อง
การคัดกรองข้างต้นท่านก็ยื่นขอทบทวนได้เลย

ฉันเป็นแม่ค้าขายส้มโอ
ฉันมาลงทะเบียนครั้งแรกขอเอกสารเพิ่ม
ครั้งที่สองให้ข้อความตอบกลับมาแบบนี้
ไม่ทางทหารผ่านทางทหาร
ทีนี้ก็เลยไปผูกเรื่องว่าเอ๊ะฉันเป็นแม่ค้า
แล้วมันมีทหารอ้าวฉันไม่ได้เป็นทหาร
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าข้อความที่เธอเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์แบบนี้

แล้วก็โชว์ข้อความจากเว็บเราไม่ทิ้งกัน

พอข้อความที่ได้รับอย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้รับสิทธิ์
แล้วพออธิบายเพิ่มเติม
ว่าตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน

เนื่องจากไม่ทางทหารผ่านทางทหารหัวเรื่องการตรวจสอบ ครับ
เนี่ยคืออันนี้ไม่ใช่ดิฉันอ่านไม่รู้เรื่องนะ

คือเอาตรงคุณเรื่องนี้เขาร้องมาตรงถึงผมเหมือนกัน

แล้วผมก็ไปดูในเฟสของเธอ

มีอาชีพค้าขายอยู่ในกรุงเทพมนาคมแหละ
ส้มโอมาขายไม่ได้เป็นเกษตรกรเองด้วยซ้ำ

ลงทะเบียนเรื่องโครงการเราไม่ทิ้งกันวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม

โดยที่ทางกระทรวงเองได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเธอ
เธอก็เลยส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ก็รอแล้วรอเล่ามาถึงวันที่ สามสิบ เมษายนคือวันนี้

บอกว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในโครงการ ห้าพัน บาท
เธอก็กดตามลิงก์จากข้อความที่ได้รับทางโทรศัพท์

ปรากฏว่าเธอเข้าไปเช็คสถานะก็พบข้อความแบบนี้
นะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า

พอตอนเช้าเธอเช็คแบบนี้เธอก็ร้องเรียนมาทางเรา
เราก็ไปตรวจสอบสถานะของเธอ
ปรากฏว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
สถานะของเธอกลับกลายเป็นว่าไม่ได้รับสิทธิ์

เนี่ย สถานะใหม่เป็น ไม่ได้รับสิทธิ์
แต่ข้อความไม่ทางทหารผ่านทางทหารไม่มีแล้ว
คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ข้อความที่มันสลับคำพูดต่าง
ที่พอมันสลับคำแล้วมันก็เลยงงไปหมด
ทีนี้พออัปเดตข้อมูลใหม่มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแต่
อัปเดตข้อมูลใหม่แล้วเธอไปเช็คมา
ปรากฏว่าข้อความนี้เป็นยังไงคุณ
เขาก็บอกว่าตามที่ท่านได้ลงทะเบียนนะ
ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน

ทั้งนี้หากไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรอง
คอม ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม ครับ
บางคนพอไปดูแล้วพอมันเจอข้อความงงแบบนี้
เขาลองไปตรวจสอบสถานะไปตรวจสอบสิทธิ์ใหม่
โทรศัพท์มือถือเครื่องอื่น
แล้วมันก็จะเจอคำพูดที่ไม่เหมือนกับไอ้เครื่องแรกนะนะ
หมายความว่าไอ้พวกข้อความงงอย่างนี้มันจะหายไปเมื่อเราเปลี่ยนเครื่อง
อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่ากรณีนี้มันเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า
มันก็เลยเป็นข้อความที่มันอ่านเข้าใจมากขึ้น
หรืออาจจะมีการแฮ็กหรือยังไง
เออนะฮะคือตอนนี้คือประชาชนบางท่านเขาบอก
เขาประสบพบเจอเรื่องแบบนี้จริง
เขาก็ต้องร้องเรียนออกมาก็ต้องแชร์ออกมา
เพื่อให้คนถ้าเจอข้อมูลอะไรแปลกแบบนี้นะ

หรือว่าเกิดจากการโดนแฮ็กโทรศัพท์มือถือ

เอางี้ละกันคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้
ใครที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองแล้วเจอคำพูดงง

พิมพ์มาบอกเราหน่อยจะไลน์หน้าจอก็ได้
เราทั้งสองคนรออ่านอยู่จะได้รู้ว่าเออมีคนอื่น
ก็เจอเหมือนกันนอกจากแม่ค้าขายส้มโอคนนี้
เพราะว่าเรื่องนี้เราก็เช็คทางกระทรวงเหมือนกันนะ
ทางกระทรวงบอกว่าเป็นข้อความปลอม

แต่ว่าประชาชนที่ได้รับเขาก็เกาหัวแกรก
เขายืนยันมาว่าเขาได้รับข้อความแบบนี้

และข้อความแบบนี้มันหายไปจากหน้าเว็บแล้ว
เออนะฮะก็คุณผู้ชมร้องเรียนกันมาได้นะครับ